บันเทิงไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง แซ่บทุกสิ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเติมความแซ่บมือบ่ายกันกับเราสองคนเป็นประจำนะคะ
วันนี้อยู่กันตรงนี้แหละพลอยแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่แล้วค่ะ
พร้อมกับเสิร์ฟข่าวแซ่บให้กับคุณผู้ชมนะคะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาบันเทิงไทยรัฐของเราช่วงสดจริงถึงตัววันนี้เราบุกไปปลุกตลกอะไรนะ
ตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊สแจ๊สชวนชื่น
สำหรับฉายานี้ต้องมอบให้เขาจริงนะคะตอนนี้เขารวยมาก
ถึงขั้นที่มีรองเท้าราคาเหยียบแสนซื้อรถได้เป็นคันเลยนะคะคุณผู้ชม
ฉันอยากเห็นมากเลยว่าหน้าตารองเท้าราคาเหยียบแสนเนี่ยมันเป็นยังไงคะคุณแจ๊ส
นักเข่าแล้วพี่แจ๊สมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

อยากคุยด้วยตอนเช้าเนี่ยวันศุกร์ ฮัลโหล
เอาเอาโทรศัพท์ขึ้นไปดิเอาโทรศัพท์ขึ้นไป ไม่ได้ถ่าย

รายการเราเดี๋ยวไปปลุกเขาจากเตียงเลยนะ
คือไอ้คนที่ไปปลุกเนี่ยน่ากลัวจนฉันตกใจ
นักข่าวเราน้องนัทคืออะไรเรา
จริงนางเป็นสาวสายหวานนะจ๊ะ
แต่ว่ามาเขียนอะไรเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ
ปลุกตลกลุกขึ้นมาฮากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ

เพราะว่าแจ๊ดชวนชื่นเนี่ยยังไม่ลุกจากที่นอนเลยคุณผู้ชมค่ะ
พอถูกจู่โจมด้วยทีมบันเทิงไทยรัฐแบบจัดเต็มขนาดนี้

ประเด็นร้อนงานชุกรวยเป็นเสียร้อยล้าน

สะสมรองเท้าผ้าใบราคาเหยียบแสน
ภรรยาเนี่ยต้องคุมเข้มเรื่องการใช้จ่ายกันเลยทีเดียว

ไม่ได้รวยหรอกพี่คือเราเรามีกำลังใจ
เหมือนคนพี่นึกออกคนเหมือนเด็กๆอะสมัยก่อนไม่มี
อยากได้ของเล่นอะเราไม่ เคยได้อะ เออ เออ
มันไม่มีอะไรอย่างเงี้แต่ตอนนี้ เรามีแต่เราไม่ใช่ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยพี่
เรามีแต่เรามีทั้งเก็บแล้วก็มีทั้งใช้อะไรอย่างเงี้ย

ซื้อรองเท้าที่แพงมาก
หลายคนพยายามจะขอดูนะฮะไอ้รองเท้าที่แพงที่สุด
ไอ้คู่ละ คู่ละเป็นแสนเลย

ไอ้คู่นี้เนี่ยนะเกือบแสน

มันทำมันดูภายนอกมันปกติมากเลย

แต่ก็ซื้อได้เฉพาะคนซื้อได้เฉพาะคนไร้สติเท่านั้น
เก็บเงินได้เป็นเกือบร้อยล้านแล้วเหรอ อืม
พี่ถ้าถึงร้อยล้านนี้ผมคงไม่ไปเต้นยอกๆแยกๆอยู่ทุกวันนี้หรอกพี่
โอ้โหไม่ถึงหรอกพี่
มีภาระอะไรต้อง ต้องดูแลอย่างเงี้ยพี่ ค่ะ
เขาบอกยังไม่ถึงพลอย

แฟนพี่แจ๊คเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด

อนุมัติเป็นเรื่องไป
คือได้เงินเท่าไหร่ผู้ชายแบบนี้ดีนะคุณผู้ชม

นี่ก็ซื้อรองเท้าให้เป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหม

ซื้อรถได้เป็นคันนะอะไรขนาดนั้น เอออะอะอะโอ้โห รวยจริงอะไรจริงนี่ ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่พี่แจ๊ดนี่
เทียบหน้านี่คือจะบอกเออหน้าตาดีขึ้นเลย ดูมีอะไร ค่ะ เขาบอกว่ารองเท้าเนี่ยถ้า เกิดว่าไม่รวยพอไม่มีสติพอนี่ซื้อไม่ได้นะอืม
เขาก็พูดขำคุณความสูง

เป็นชื่อเพลงภาษาอังกฤษคุณผู้ชม

ฉันก็เป็นเอฟซีนางเหมือนกันนะนางเก่ง

แล้วไม่มีเพลงให้จะเต้นยังไงเชอรี่ค่ะ